กีฬาในวันนี้นะครับเราดูเรื่องของศรีสะเกษศรีสะเกษเนี่ยหลังจากที่แต่งงานก็เก็บตัวฝึกซ้อมกลับเข้าค่ายอีกครั้งหนึ่งเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาอาทิตย์ที่แล้วครับเก็บตัวมาได้หนึ่งอาทิตย์
พิกัดน้ำหนักล่าสุดนะครับที่มีการชั่งกันเพื่อที่จะทำการบ้านกันในการลดน้ำหนักแล้วก็เก็บตัวฝึกซ้อมก่อนที่จะมีโปรแกรมในไฟต์ต่อไปออกมาเป็นอย่างไร
คุณเอกชุมพรพาไปดูหน่อยนะครับ ศรีสะเกษเนี่ยเข้าค่ายมาหนึ่งอาทิตย์น้ำหนักล่าสุดเนี่ยนะครับ
เกินอยู่ ห้า กิโลครึ่ง เกินกว่าพิกัด หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์มา ห้า กิโลครึ่ง ก็จะอยู่ที่รุ่นประมาณสักเฟเธอร์เวท
น้ำหนักของศรีสะเกดถ้าเกิดต้องชกจริงๆเนี่ยก็จะประมาณสัก ห้าสิบสองจุดห้า ประมาณนี้นะครับไม่เกินห้าสิบสามกิโลกรัม
โปรแกรมเนี่ยออกมาแล้วนะครับเบื้องต้นเนี่ยเดือนมกราคมปีหน้าแล้วก็เตรียมจะป้องกันแชมป์นะครับสมัยที่สองครั้งที่สี่ในครั้งต่อไปแน่นอนแต่ว่าเดือนมกราคมในการอุ่นเครื่องก่อนถ้าทุกอย่างลงตัวในเรื่องของการเจรจาคู่ชกก็คงจะมีการชกกันไม่เกินกลางปีแต่ที่แน่ๆเลยนะครับถ้าอุ่นเครื่องมกราคมเนี่ยซูเปอร์ไฟในครั้งต่อไปที่อเมริกาในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยยังไม่น่าจะเกิดขึ้นแน่นอน

อยู่ที่การเจรจาว่าลงตัวหรือเปล่า
เพราะว่าเราต้องยอมรับอยู่อย่างว่า

เราอยู่ในในเครือของการจัดของ สามร้อยหกสิบ โปรโมชั่นนะครับ
ก็ต้องเราก็ต้องให้เกียรติเขา
แล้วก็ส่วนอังคาฮาร์ดเนี่ยเขาอยู่ในโปรโมชั่นของท็อปแรงค์บ๊อบอาราม
ซึ่งถ้าจะจัดจริงระหว่างศรีเกตกับอังคาฮาร์ดเนี่ย
ก็ต้องหมายถึงว่าท็อปแรงค์ต้องมีการร่วมจัด
ที่เสียหุยบอกนี่ชัดเจนมากนะครับ
ก็เหมือนที่ มวยต่างแดนเขาเจรจาชกกันเลย
ในเมื่อมีโปรโมเตอร์สื่อว่าเป็นเป็นค่ายใหญ่ค่ายดังเนี่ย
เจรจามันมันต้องมีเงินเป็นที่ตั้งด้วยนะครับ
แล้วก็นักมวยทั้งสองคนเนี่ยยินดีจะชกกัน
และที่สำคัญนะครับเรื่องของการถ่ายทอดสด
จะต้องมียอดเปเปอร์วิวในการเสียเงินดูของผู้ชมเนี่ย
เพียงพอที่จะไม่ขาดทุนในการจัด
ดังนั้นเนี่ยไฟล์ใหญ่หลังจากนี้ของศรีสะเกดไม่ได้เกิดขึ้นง่าย

แต่ว่าเรื่องของธุรกิจมวยมันก็มีผลสำคัญเหมือนกันนะครับ